โดยงานภาครัฐเองก็ยังคงทยอยจัดกิจกรรม
เนื่องในงานพระราชพิธีบรมราชาพิเศษในหลวงราชการที่สิบอย่างต่อเนื่องครับ
ส่วนจิตอาสานั้นก็มีการร่วมลงนามถวายพระพรอย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกันนะครับ
กลุ่มจิตอาสาพระราชทานพร้อมด้วยข้าราชการทุกหมู่เหล่า
นำโดยนายชาญศักดิ์ทวินรองผู้ว่าราชการจังหวัด
ร่วมลงนามถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
เนื่องในโอกาสมหามงคลพระราชพิธีบรมราชาพิเศษ
ที่บริเวณห้องโถงสารกลางจังหวัดเมื่อวานนี้นะครับ
ซึ่งก็มีเด็กชายสุธิพงศ์พรายระหารอายุแปดปี
นักเรียนชั้นปสองครับสวมชุดจิตอาสาติดตามผู้ปกครอง
มาร่วมลงนามในครั้งนี้ และที่จังหวัดพังงา
ก็มีการจัดนิทัศกาลเฉลิมพระเกียรติพร้อมเปิดให้
ประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรได้ไปจนถึงวันที่

ส่วนที่จังหวัดกาลสินนะครับกลุ่มจิตอาสาพร้อม
ด้วยข้าราชการและประชาชนเข้าร่วมพิธีถวายราชศักระ
และถวายพระพรชัยมงคล เนื่องในพระราชพิธีบรมราชาภิเษกในหลวงรัชกาลที่สิบ
พร้อมทั้งร่วมการบริจาคโลหิตมอบให้กับโรงพยาบาลกาลสิน
เพื่อถวายพระราชกุศลในโอกาสสำคัญนี้
โดยการรับบริจาคโลหิตจะมีไปจนถึงวันจันนี้ก็คือวันนี้นะครับพร้อมทั้งรับบริจาคดวงตาและอวัยวะ
ตั้งแต่เก้าโมงเช้าเป็นต้นไปที่บริเวณชั้นหนึ่งของหอประชุมจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ
ส่วนที่บริเวณศูนย์ราชการจังหวัดเชียงใหม่นายสุประชัยเอี่ยมสุวรรณ
ว่าราชการจังหวัดนำข้าราชการและประชาชนทุกหมู่เหล่า
รวมถึงจิตอาสาหลายพันคนร่วมกันรับชมการถ่ายทอดสด
ริ้วขบวนพระเสด็จพระราชดำเนินเรียบพระนคร
โดยขบวนพระยุหายาตราทางสถลมากเนื่องในโอกาสมหามงคล
พระราชพิธีบรมราชาพิเศษ ซึ่งทางจังหวัดได้ติดตั้งจอ แอล อี ดี
ขนาดใหญ่ไว้หลายจุดเพื่อให้ทุกคนนั้นได้ร่วมชื่นชมพระบารมี
กันอย่างทั่วถึงโดยทุกคนต่างรับชมภาพแห่งประวัติศาสตร์
ด้วยใบหน้าที่เปี่ยมสุขนะครับ